ทีนี้ก็เสร็จเข่าของปานเพชรเลยนะครับ

ครับโจโจ้นี่เก๋าเกมกว่าครับครับ ครับ
ส่วนยอดขุนพลนี่หนักแรงครับ อ่า

ว่าอยากจะใช้ยอดขุนพลเป็นสะพานที่จะต่อยอด

ว่าจะมาขอ แจ้งเกิดแล้วขึ้นไปอีกชั้น หนึ่งซะหน่อยอืม ครับ

อ่าคู่นี้ต้องพิสูจน์นะครับน่าสนใจเลย
บนเวทีครับ ครับ

ชื่อนัทภูมิยิ้มแย้ม
อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้งชนะ ห้าสิบห้า ครั้ง
แพ้ สิบห้า ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์

ยอดขุนพลพอเมืองเพชร
ชื่อเกียรติศักดิ์บัวลาอายุสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง ครั้ง

ขุนศึกอพิมลศรีที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ครับ

มวยของพี่สมชายสำนักบกรถสมชายมิซูเลยครับ
แต่ว่าซ้อมอยู่ที่สิบสามเหรียญพระรามเก้านะครับ
ในการสนับสนุนของเสียสมชาย
ถือว่าเป็นพ่อพระวงการมวยนะเสียสมชายสิบสามเหรียญนะ
เป็นคนให้สถานที่ซ้อมครับ ครับ เก็บตัวครับ อ่า เคยให้ข่

ส่วนน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่กับเสียเล็กนะครับ

พ่อแท้ของน้ำตาลพอเมืองเพชร
ยอดมวยหญิงแห่งแผ่นดินเลยนะครับ
คู่นี้น่าสนใจนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด
จังหวะฝีมือเนี่ยพี่ชัยว่าไปแล้วอยู่ที่แดง ครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้น้ำเงินขึ้นลิฟต์มาทาบชั้นจะผ่านได้ไม่ได้ครับ
เสสมชายนิติวรรณกุลก็น่าจะติดตามการถ่ายทอดสดอยู่
ทางช่องไทยรัฐทีวีณขณะนี้ด้วยนะครับ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เพิ่งขึ้นมาครับยอดขุนพลครับ
ส่วนมากจะไปชกมวยสามยกครับ

วันนั้นแหมบอกว่าเตรียมตัวฟิตซ้อมน้อยไปหน่อยก็เลยแพ้ให้ขุนศึก แพ้ครับ

ขณะที่มุมแดงก็มีพี่สมชายครับ
หนึ่งในทีมงานของวันทรงชัยแล้วก็ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับมุมแดงครับ ครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐติดตามกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ท่านผู้ชมนี่เป็นคู่ที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์

แดงกระดูกกระเดี้ยวดีกว่าน้ำเงินนี่รุ่นน้อง

อันนี้พอเมืองเพชร คู่แรกนั้นนี่อ่านี่

ถ้าตามภาษามวยเขาบอกพลิกไปแล้วหนึ่งคู่

อินประธานชมรมส่งเสริมศิลปะมวย
ไทยจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับกองทัพภาคที่สองจัดการแข่งขัน ครั้งยิ่งใหญ่เลยจัดมวยอะ นาฉลองวันแห่งชัยชนะแห่งท้าวสุรนารีปี แปดห้าณเวทีมวยสุรนารีนะ รวมทั้งหมดสิบสองคืนเริ่มยี่สิบสามมีนาคมถึงสามเมษายน ครับ ครับ

ลูกอีสานหลานย่าโมครับเชิญครับ อ้าวโอ้โ ห มาอีก แล้ว โอ้ย ดูดิดู ดิดูดิโดน สวน

ผมว่านะสี่คู่ในวันนี้เดี๋ยวตามกันไปติดเลยนะ
ถ้าคู่แรกมันเพาะเชื้อไว้แบบนี้ยาวเลย

โจโจ้นะโจโจ้หรือจิงโจ้

การผ่านมวยนี่เป็นรองโจโจ้นะครับอายุเยอะกว่าสิบแปดโจโจ้สิบ
นี่ขยับด้วยความมั่นใจเลย ยอด ขุนพลอืมได้ใหญ่อะ
มีสมชายมิตซูหัวหน้ามีสมชายสิบสามเหรียญดูแล
ถ้าพูดถึงชื่อคนนี้แล้วโอ้โหคนดีที่สุดของวงการมวยเลย
อุดเจอหมัดเอาแลกหมัดสวนสวนมวยใหญ่ๆนี่ ร้อยสี่ สิบห้าปอนด์ บวกเลยนะเนี่ย
วันนี้น้องขู่พี่เลยนะ ยอดขุนพล
คู่นี้กับเปหมอน่าจะรอทำงานอีกคู่หนึ่งนะ
มันจะตามคู่แรกไปแล้วสิถ้าต่อยแบบนี้
นี่แล้วขยับด้วยความมั่นใจด้วยนะยอดขุนพล
โจโจ้หรือจิงโจ้ อ่า มา โจโจ้ ถ้าลง ตอนนี้ตอนนี้โจโจ้ไปก่อน โจโจ้ไปก่อน
อะไรก็เป็นจิงโจ้นะ ตอนนี้ให้โจโจ้สั่ง

มันต้องมันต้องเน้นนะมวยใหญ่อะนะ
หวาดเสียวตลอด

เตะขวาต่อยขวานะจะจะ
ลูกคู่เลย ยอดขุนพล

ลูกเจ้าแม่แบเบอร์อะไร มันไม่ได้

คนละคนกันนะคนละแบบ ดูดู
นี่เป็นแค่ยกยกแรกนะ
ยังต้นเกมยังต้นเกมยังอีกยาว

มครับ
มวยคู่สองเรานะครับผ่านมายกแรกโอ้โหนี่ โดน หมัดเข้าไป ครับ เกือบอุ้ย ศอกเดียวครับ
สุดเลยนะครับ นี่ครับ เอาหมัด

ถากนะครับต่อยแบบถากครับ
โจโจ้โดนเข้าไปถึงกับสุดเลย

ต่อจากนั้น ยอดขุนพลก็มาเตะซ้ายเข้าลำตัวอีก
โจโจ้โดนเข้าไปสะดุ้งครับในโปรโมเตอร์มหาชนครับ
คุณทรงชัยรัตนสุบันพร้อมกับนักมวยชาวต่างชาติครับเนี่ย
จาก สิบสาม เหรียญครับรีสอร์ท

อ้าวทีมงานของน้ำเงินรู้ดีนะครับ

เสียเล็กบอกว่าลุยเลยครับยกหนึ่งยกสองเอาให้น็อกไปเลย
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันเอาตามต่อบนเวทีครับ

วันอาทิตย์นี้ครับสิบเก้ามีนาคม
ยกสอง ขยับด้วยความมั่นใจครับยอดขุนพล
ยกแรกนะพี่ป่าถ้าแดงไม่โดนเชือกนี่มีสิทธิ์โดนนับเลยนะ
หงายหลัง หงายท้องเลยนะลูกนั้นน่ะ สุดไปแล้ว
มวยใหญ่นี่อาวุธออกแต่ละอย่างมันอันตรายครับ
หนักแรงทั้งคู่นี่ครับแข้งซ้ายหน้า
ระวังต้องระวังแลกหมัดสวนหมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาครับโจโจ้
เอาประสบการณ์เข้ามาช่วยนะครับแต่ปะทะตรงๆลำบากนะครับ
ยอดขุนพลใหญ่กว่า มันต้องชกแบบเนี้ย อืม ไม่ได้เก่งเลยดูสิ

ขึ้นมาบนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบ
หนีไม่ออกหนีออกไม่ออกไล่ไปแล้วแข้งซ้ายเตะสวนด้วยขวาหลุดเหมือนกัน

แต่ลูกหนักนี่มันอยู่ที่น้ำเงินอยู่ที่ยอดขุนพลลูกหนักเนี่ย
ประกบออกมานี่หลายคนคิดว่ามันอาจจะกลัวหรือเปล่า
โอ้โหขึ้นมานี่ดูแล้วมันไม่น่าสู้โจโจ้ได้นะ

ชกไปชกมานี่โจโจ้เหนื่อยเหมือนกันนะเจอรุ่นน้องแบบนี้
เบียดด้วยไงนี่จิ้มหมัดอีกแล้ว
เห็นไหมหมัดขวา วงใน มาจับเค้นเน้นมา
เด้งด้วยเข่าดึงเหลี่ยมมาตีด้วยซ้ายเต็มเต็มเลยลูกนี้
เก๋ามาช่วยเลยลูกนี้ ถ้าเป็นชิงดำนี่เลิกเลยนะ
หลายคนก็มองเห็นแล้วในมันสู้ไม่ได้อ้าวว่าต่อลุ้นกันต่อยังไม่แน่

พี่ป่าเช็คแฟนคลับก่อนดีกว่าว่ายังไง อ่า

ฟังตามหู ตามหน้าตู้ บอยหนองแคอย่างนี้เป็น ไง อ่า อืม อืม

นี่ไอ้เจ้ากีสระบุรีอย่างนี้
จากัวเนี่ยต่อยาวเล่นยาวเดี๋ยวมันก็น็อก
สุดท้ายตัวเองโดนเลยโดน
ตอนนี้เป็นเน้นหมัดหนึ่งสองโจโจ้
เริ่มชกไปชกมานี่ไงเริ่มเข้าเข้าทางโจโจ้แล้ว

ถ้าเดินมาแล้วไม่ออกนี่เดินเข้ามานี่โจโจ้เก๋ากว่านะ

แม่พูดถึงเงินล้านละสามสิบนี่อย่าพลาดนะครับพี่น้อง
วันทรงชัยบวกสิงห์มาวินนี่ยังมีหมัดขวา
สามสิบ พบกันที่ราชดำเนินยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
สองล้านนี่เป็นไงปืนกลพระจันทร์ฉายโอ้โหสุดยอดสุดยอด
คุณกลนี่คว้าแทบทุก คว้ายอดเยี่ยมนี่แทบทุกองค์กรทุกสถาบันแล้วเกี่ยวแล้วคืนนี่
แม่ลูกนี้โดนเข้าไปสองทีแล้วนะยอดขุนพลภาวะเลยนะ
โดนมาแล้วลากเกี่ยวแล้วคืนเนี่ยโอ้โหหนักมาก
แต่นี่มันมัน เลือดออก หมดยกหมดยก ออกน่า รักมาก อืมหมดยกที่สอง
ครับแฟนมวยนะครับพลาดไม่ได้ครับวันพฤหัสที่ สามสิบ มีนาคมครับ
ศึกวันทรงชัย คู่เอกนำรายการครับเสกสรร อขวัญเมืองพบกับซุปเปอร์แบงค์

แล้วก็ปืนกลครับต่อสุรัตน์พบกับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
เปิดหัวภาพไม่ได้นะครับ กิ่งสังเล็กกับเสาเอกครับบนเวทีว่ากันต่อครับ
ยกสามมาแล้วต้องจี้ให้ติดเลยนะครับ
สำหรับยอดขุนพลพอเมืองเพชรน้ำเงินนะครับ
โจโจ้นี่ใช้ความเก่านี่ดักรอจังหวะสองแล้วช่วง
ในยกที่สองนั้นบิดเหลี่ยมหักเข้าที่มุมแดงนี่สวยงามเลย
ออกอาวุธยาวเก๋าไม่จำเป็นนี่ไม่ให้น้ำเงินติดในเลยนะครับ
แต่โดนหมัดขวาตรงนี่อันตรายใช้ได้เลยยอดมนเพชร
แต่ไปโดนหักเหลี่ยมเข่านี่สองดอกเข้าไปแล้ว
เตะขวาต่อยขวาอันตรายเลยนะครับ ยอด ขุนพล อืม ลูกคู่อะ
สู้ในสู้ในมียัดไส้มียัดไส้อ้าวยัดไส้
นี่กินโจโจ้ได้ลูกเด้งตีนะแล้วมันยัดไส้ออกมานี่
เป็นปัญหาเหมือนกันนะอย่างนี้ แทงโก่งแล้วแทงนี่สวยเลยนะ
มันไม่ได้เก่งเลยนะไม่มีการเก่งเลย เออ ไม่สนไง เอาคืนเนี่ยคาแย่
เปิดเกมตลอดครับยอดขุนพลนี่มวย มันต้องอย่างนี้ต่อยแล้วมันประทับ ใจ เข่า อืม
ซ้ายยาวไปจิ้มโอ้โหหมัดนี่อันตรายมากนี่กาจบด้วยหมัดเลยนะเนี่ยยอดขุนพล
มวยอย่างนี้วัดกันละการฟิต ซ้อม ใครยุบใครเหี่ยวเรียบร้อยทันทีเอา จับแล้วจับ
แต่น้ำเงินนี่ความพยายามเยอะนะยอดขุนพล พยายามมากแล้วมียัดไส้ด้วยเห็นไหม
โต้คืนยัดมาตีมาซ้ายตี ซ้ายตีเอาไว้ยังไง โจโจ้
แทงซ้ายเข้า ด้วยดิ นี่ไง โอ้โหเอาดาบไปคนละเล่มแทงกันไปเลย อ้าวเต็มเต็ม อ้าว
นั่นแหละ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ วัดกันที่ว่าใครจะยุบล่ะครับ
คุณผู้ชม โอ้โห แต่ละดอกแต่ละเม็ดเห็นไหมสะอึก นั่นแหละ
สะอึก ค้ำมายันมา นี่ซ้อมอยู่สิบสามเหรียญพระรามเก้า
แฟนมวยในหันซ้ายหันขวาแล้วมันจะเอายังไงดีเนี่ย น่าจะวุ่นวายนะ
เออ ดูเหมือนแดงจะยาวไปยาวไปที่ไหนได้น้ำเงินออกมาแบบนี้แดงเหนื่อยอีกแล้ว
ได้ยาวไม่ได้ ดึงเหลี่ยมมาตีด้วยซ้าย ยาวไม่ได้ ลูกถนัดเลยนะ
โจโจ้ได้ลูกนี้เยอะเลยนะ นี่ โจโจ้โจ้ ซันไอ้ลูกเด้งตีนี่เด้งแล้วโดดโดดแล้วตี
ต้องนับก่อนต้องนับก่อน ต้องให้โอกาสก่อน
แม่วันนี้ยอดขุนพลมาสองคนนะ ลำบากทั้งสองคนเลยนะ โอ้โ หรับ
สั่งแล้ว หมดเลย มากรับเยอะ
สวนคืนเดี๋ยวมีสวนคืนแล้วอัดเป็นเรื่องได้
หมัดพระเจ้าหมัดเฮงๆมีส่วนหรือเปล่า

ไปโดนเข่าเข้าไปซี่โครงอ่อน สารภาพ

จบลงในยกที่สามทั้งคู่เลย

สะสมเข่าสะสมเข่าไว้เยอะเลย

โอ้เนี่ยจุกครับโดนซี่โครงอ่อนเข้าไป
ซี่โครงซี่สุดท้ายใครโดนก็แบบนี้
สู้ได้ดีนะ สู้สู้สู้ใช้ได้เลย

อืมอันนี้ไปโดนเข่าเยอะ

โดนจริงๆด้วยนะแล้วโดนเข่า เยอะมากนะ โดน โดนโดนโดนเยอะเลย

โจโจ้หัวลงน้ำแข็งชนะทีโอยอดขุนพลพอเมืองเพชรยกสามพักกันสักครู่